ความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับพระธรรมชโย
วันนี้ได้มีการหารือสามฝ่ายอีกครั้ง
ซึ่งเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีก็ได้ขอยุติบทบาท
ขั้นตอนต่อไปจึงไม่เกี่ยวข้องกับทางคณะสงฆ์อีก
ท่ามกลางการจับตามองนะครับว่า
มาดำเนินคดีได้ทันกรอบระยะเวลา
ก่อนที่อายการจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่ครับ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
และเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ในการหารือแนวทางร่วมกันต่อการดำเนินคดีกับพระเทพยานมหามุนี

เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนานเกือบหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
พระเทพรัตนสุธีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขต
พระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ได้ออกมาเปิดเผยผลการประชุมว่าต่อจากนี้ไป
ขอยุติบทบาทในการเจรจาร่วมกับ ดี เอส ไอ
เนื่องจาก ดี เอส ไอ ได้ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการไปแล้ว
จึงไม่เกี่ยวข้องกับทางคณะสงฆ์อีกต่อไป
ซึ่งกระบวนการหลังจากนี้ก็จะเป็นการกล่าวโทษของฝ่ายบ้านเมือง
ขณะที่พันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์รองอธิบดี ดี เอส ไอ ระบุว่า
แนวทางหลังจากนี้ ดี เอส ไอ ได้วางแนวทางไว้สองแบบ
คือให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัวด้วยตัวเอง
หรือ ดี เอส ไอ นำกำลังเข้าจับกลุ่ม
ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้พระธรรมชโยไม่สามารถประกันตัวได้
ขณะเดียวกันกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ประชุมร่วมกับพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เพื่อหารือแนวทางในการดำเนินคดีกับพระธรรมชโย
และวางแนวทางในการป้องกันเหตุ ภายใต้ชื่อกบิน ห้าสิบเก้า
หลังใช้เวลาคุยถึงแนวทางการทำงาน
รวมไปถึงการประเมินมวลชนภายในวัด
ทุกฝ่ายต่างมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
ยังไม่มีการบุกเข้าไปในวัดในเวลานี้
เพราะอาจไม่เป็นผลดีต่อทุกฝ่าย
และมีความเป็นไปได้ที่จะมีมือที่สามเข้ามาก่อเหตุความวุ่นวาย
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
ลูกศิษย์ท่านก็เรียบร้อยดีนะฮะเท่าที่ตอนนี้ตามข่าวนะฮะ
ยังไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาครับ

ใช้กำลังประมาณเท่าไหร่อะค่ะ หรือว่าใช้กำลังจากหน่วยไหนเข้าไปบ้างอะ
ก็ใช้กำลังจากภาคหนึ่งนี่แหละครับ

แสดงว่ายืนยันชัดเจนใช่ไหมคะว่าการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยจะใช้วิธีการเข้าไปจับกุมอะค่ะ ก็เป็นไปตามวิทยานะฮะ

ตำรวจเรามีหน้าที่ดูแลให้สงบเรียบร้อย
อย่าให้มีเหตุอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน
แต่พลตำรวจเอกศีวรายืนยันว่า
ในการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยทันที

แต่เบื้องต้นก็ได้สั่งการให้ตำรวจสันติบาล

วัดพระธรรมกายมีท่าทีที่จะเป็นภัย
ต่อความมั่นคงของประเทศหรือไม่ควบคู่กันไป

เข้าไปจับกลุ่มพระธรรมชโย

ที่อายการจะมีความเห็นว่า
จะสั่งฟ้องผู้ต้องหาคดีร่วมกันสมคบฟอกเงิน

คดีรับเช็คของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน